ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องใช้สามอย่างในการรับชมค่ะ
สติสายตาและปากกา
เด็กนักเรียนชายคนนี้ถามว่า
เชิญชมคลิปค่ะ

มีแต่อันนี้ครับ ไหน ไหนในกระเป๋า

อะไรที่มันอยู่น่ะที่มันอยู่ตรงแมสอะไร

หนึ่งอัตรา เคยไหมเคยไหม
เคย ปุ้ยนะปุ้ยสายตาสั้นใส่แว่น
แล้วใส่แว่นอยู่นะใส่แว่นสายตา

คนเห็นคลิปนี้คนดูคลิปนี้เยอะมากนะคะ
คนเห็นแล้วก็บอกแหมอมยิ้มได้เลย
คือเป้าประสงค์จุดประสงค์ที่อยากให้เอาคลิปนี้ให้คุณผู้ชมดู
อยากให้ยิ้มได้กลัวร้อนได้บ้าง
อยากให้ดูข่าวเครียดข่าวฆ่าข่าวอุบัติเหตุอย่างเดียว

น่ารักนะคะเมื่อดินสอหายเกี่ยวอะไรกับแมส

น่ารักดีแต่ระวังนิดนึงนะกลัวดินสอมันจิ้ม นะคะ จิ้มตา

นี่แหละบางทีของมันอยู่ใกล้ตาเกินไป
มันเลยมองไม่เห็นนะคะ